วันนี้เนี่ยก็มีพระเคร้อยล้านค่ะ
โผล่ไปเพื่อที่จะต่อต้านคุณทักษิณกรณีที่กลับไทยเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องเข้าระงับกลัวว่าจะมีการปะทะกัน
กับกลุ่มคนเสื้อแดงที่ไปต้อนรับค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เป็นช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะตรงปั๊มปตทข้างสนามบินดอนเมืองค่ะพระ
รูปนี้พระเคร้อยล้านนะคะไปแสดงจุดยืนต่อต้านคุณทักษิณชินวัตร
ตำรวจก็ต้องเข้าไปเชิญตัวออกไปค่ะไปนิมนต์ต้องบอกไปนิมนต์ออกไป
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกระทั่งกับมวลชนที่มาต้อนรับคุณทักษิณ
เนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ เป็นสิทธิที่ที่ไปแสดงออก
ซึ่งกันไม่เห็นด้วยได้นะ แต่ว่า ห่มจีวรอยู่แบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควร ฮะ